นครบาลออกข้อบังคับห้ามมอเตอร์ไซค์ขึ้นสะพานลงอุโมงค์
ร้อนคนใช้มอเตอร์ไซค์โอดครวญกลายเป็นพลเมืองชั้นสอง
ถามตรงๆกับจอมขวัญวันนี้ สิบแปดนาฬิกา
สามสิบนาทีห้ามพลาด